ห้าธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ

วันวันตำนานนางร้ายสุดแสบแต่ละยุคแต่ละสมัยจำได้ไหมว่าใครร้ายสุดๆ จากนั้นพบกับนักแสดงเจ้าบทบาทเล่นดีก็
เล่นร้ายก็แซบแซบแก้วอภิรดี ปิดท้ายด้วยสาวสวยจากมาลัยไทยรัฐ กับหมวยเล็กหน้าหวาน รถเมย์คนึงนิด
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมเปลือกทุเรียนให้พร้อม
พบกับเรื่องราวเหล่านางร้ายกันเลย

พบกับผมเช่นเคยครับจิโกรงยุคศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ
กับรายการภาพลงยุคครับผม
มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ

กลับไปพบกับภาพและเรื่องราวเก่าๆที่เราคิดถึงกัน

ก่อน โอ้โห หูอื้อไปหมดเลยโอ้โหท่านผู้ชมครับ

กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกครับ

อยู่ในหนังในละครที่เราคุ้นเคยไงครับ
เพื่อให้เรื่องราวนะครับในหนังในละครครบรถนั่นเองนะครับนะฮะ

ในหนังหรือในละครแต่ละเรื่องต้องมีนางร้ายทุกเรื่องครับผม
ถึงเวลานี้นะครับผมกำลังจะพาท่านผู้ชมนะครับย้อนกลับไปดูนะครับ
วันวานหรือความทรงจำว่ามีนางร้ายท่านไหนยังอยู่ในความทรงจำของพวกเรากันบ้าง

โอ้โห แสบแก้วหูจริงๆครับพี่แท่ง
ขึ้นชื่อว่าเป็นนางร้ายตัวอิจฉามันต้องกรี๊ดเสียงแหลม
ทำหน้าจิกแล้วก็ต้องทำปากเบะแบบนี้ครับ
มันถึงจะได้อารมณ์ดูร้าย

นางร้ายในยุคแรกของวงการละครไทยที่ไม่พูดถึงไม่ได้
ต้องท่านนี้เลยล่ะครับคุณรัญญาศยานนท์
คนนี้เรียกว่าอาจจะเป็นต้นฉบับของการเบะปากกันเลยทีเดียว
และคุณรัญญาท่านนี้แหละครับที่เป็นต้นฉบับของสายน้ำผึ้ง
นางร้ายจากละครสามีตีตราอีกด้วยล่ะครับ
ท่านต่อมาตาดุแบบนี้ร้ายลึกถึงส่วง
คุณชมัยพรจตุรพุทธรับบทนางร้ายที่ร้ายลึกโหดสุดๆ
ในละครหลายเรื่องอย่างบทสันสนีจากเรื่องจำเลยรัก
หรือบทของคุณยายวรนาศจากเรื่องทายาทอสูรนั่นเองครับ
นายลงยุคยังจำความสะพรึงตอนตะขาบออกมาจากปากได้อยู่เลย
และสาวสวยท่านนี้แหละครับตัวเล็กเซ็กซี่น่ารักน่าร้ายหน้าหวาน
คุณจิ๊บดุสิตานั่นเอง เธอคนนี้โด่งดังจากบทของพิสมัย
จากละครเรื่องรักเดียวของเจนจิรา และมีอีกหลาย ๆ เรื่องตามมาครับ
ลำลึกนิดนึงนะคะถึงความหลังค่ะ ก็จิ๊บดุสิตานุชิตชาญชัยค่ะ
คือก่อนที่จะมาเป็นตัวร้ายแบบจริงๆเลยนะคะก็เข้ามาในลักษณะแบบก้ำกึ่งก่อน
ไม่เชิงดีไม่เชิงร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบเงียบๆขรึมๆอะไรดูแบบแรงๆนิดนึง
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ถ้าเลือกได้ เราก็ มักจะมีความสนุกกับการเล่นบทร้าย
เพราะว่าบทร้ายมันจะมีสีสัน แล้วเขาก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ร้ายอย่างเดียว
มันก็จะมีทั้งดีมีทั้งร้ายมีบางทีก็ตลกบางทีก็แบบว่าลับลมคมในลึกลับซ่อนเงื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยทำให้มันสนุก ส่วนใหญ่นะคะ คนจะจำจิ๊บได้ในการเป็นบทนางร้ายแบบ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าจิ๊บเล่นนางร้ายมาหลายหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากรี๊ดกราด
หรือว่าจะเป็นเงียบขรึมตีสองหน้าอะไรแบบนี้ก็คือร้ายลึกอะไรแบบนี้ก็มี
แต่ว่าที่คนมักจะจำได้แล้วคนมักจะ คือจิ๊บขอบคุณมากว่าคนส่วนใหญ่อะก็จะบอกว่าแบบ
เออเนี่ยคนนี้เล่นเป็นตัวร้ายนะแต่ว่าไม่ได้เขาไม่ได้เกลียดเราอะค่ะ
แต่เขาจะเขาจะจำเราร้ายในลักษณะเนี่ยที่แบบว่าคุณแม่คะคุณแม่ขาอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือจะเป็นไลฟ์แบบน่ารักแบบอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงนางร้ายสองกิ๊กคู่นี้กันบ้างครับ
แซ่บทั้งคู่ คุณกิ๊กสุวัจนี ที่โด่งดังมาจากบทมายารัศมีในดาวพระศุกร์และอีกหลาย ๆ เรื่อง
ส่วนท่านนี้คุณกิ๊กมยุรินที่มีสายตาดุเดือดแบบฉบับนางร้ายจนคนดูเกลียดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยล่ะครับ
เรียกว่าคู่นี้กินกันไม่ลงในความร้ายเวอร์ เสียงกรี๊ดและหน้าตาแบบตัวอิจฉาอิจฉาจริงๆครับ
ยังมีนางร้ายอีกหลายท่านที่กล่าวถึงไม่หมด
คุณผู้ชมกับพี่แท่งล่ะครับนึกถึงท่านไหนกันอีกบ้าง
ถ้าเป็นผมล่ะครับนายหลงยุคผมคิดถึงคนนี้เลยครับน่ารักสดใสกุ๊กกิ๊กนะฮะ
แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นนางร้ายนะครับแอบมีโกะนิดด้วยน่ารักดีผมชอบ
คุณเป้ยปานวาดไงล่ะครับ คุณแม่ยังสาวของเรานะฮะ
แต่มีอีกหนึ่งท่านนะครับลืมไปได้ยังไงคนนี้ฝีมือจัดจ้านการแสดงสุดยอด
แถมยังเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนี่ครับ
จำกันได้ไหมเอ่ยสุดยอดนางร้ายของเราเลยนะครับระดับตำนานเลยนะฮะคนนี้นะฮะ
ช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับแฟนรายการภาพลงยุคฮะ
พบกับเธอแน่นอนวันนี้นะครับมาพร้อมกับบทสัมภาษณ์นะครับ
เกี่ยวกับภาพต่างนะครับเรื่องราวในอดีตภาพเก่าเด็ดเยอะแยะมากมายทีเดียวเลยนะครับ
ยังไงอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับแต่ก่อนจะไปพบกับเธอนะฮะ
ผมขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับฟังเพลงเพราะหนึ่งเพลง
เป็นเพลงที่ผมเลือกมาให้กับนางร้ายที่รักของผมทุกคนในวันนี้เลยนะครับ
ที่ฉันเองไม่อาจมี ในละครมีผู้ชายดีๆ
คงเป็นใครคนที่เธอนั้นใฝ่ฝัน
แต่กลับมาสู่ชีวิตจริง ไม่มีให้อิงอะไร ใคร
ใครก็มองเราไม่ดี
งั้นผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย

ใจไปทุกราย
เพราะผู้ชายดีๆมันมีแค่ในนิยาย
ฉันก็แค่ผู้ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตาย
สุดท้ายเขาได้เธอไปครอง เพื่อ
ใครบอกว่าชีวิตเหมือนในละคร
ชีวิตกูยิ่งกว่าละครอีก

หน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกันวะ
อยากเกิดเป็นตัวพระแต่เขาลิขิตให้เป็นตัวร้าย
ใครจะรู้ว่าทศกัณฐ์รักนางสีดามากกว่าเท่าไหร่
ถึงร้ายก็รักจริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตัน

อกหักมาทีไม่มีคนดูเห็นใจ
จะเปิดศึกชิงนางก็คงต้องแพ้เรื่อยไป
จะมองทางซ้ายจะมองทางขวากูมันตัวโกงนี่หว่า

เขียนขีดเขียนเขียนกันไปเฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นไม่ทัน
จะรีบไปไหนสงครามยังไม่จบกูยังต้องรบอีกครั้ง
มึงคิดว่ามึงรักเธอเท่าไหร่กูมากกว่าพันครั้ง
จะยอมตายพลีกายช่วยให้ละครขายดี
เกิดชาติหน้าชั้นใดขอเป็นพระ
อีกสักที คงมีแต่ใน นิยาย
งั้นผู้ชายอย่างฉันมันต้องเจ็บใจไปทุกราย
เพราะผู้ชายดีๆมันมีแค่ในนิยาย
ฉันก็แค่ผู้ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตาย
สุดท้ายเขาได้เธอไปครอง